ขออีกสักอีกสักอีกสักเผาหนึ่งได้ไหม

ไฟไหม้แล้วในห้องเช่านะคุณตาอายุจะแปดสิบแล้วอะ

รอบตาเนี่ยมีแมวอีกสี่ตัว
ที่โดนไฟไหม้เหมือนกันถูกคลอกตายหมดเลย
นะคะแล้วมันมาจากอะไรอะ
คนที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมปก
ชอบเห็นคุณตาเอาเตามาจุดอยู่ตรงหัวเตียงบ่อย
เอาเหรอเตาจุดไฟเนี่ยเหรอฮะ ใช่ค่ะ
นี่ก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะตาจะมาจุดทำไมตรงหัวเตียง
แต่คุณผู้ชมมองเข้าไปในห้องสิที่เบลอเอาไว้ค่ะ
ศพของคุณตาเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตีห้าที่ผ่านมา

ตำรวจสอนอทุ่งครูเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้บ้านแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วย
นี่อยู่ตรงซอยประชาอุทิศแปดสิบแถวทุ่งครุอะค่ะ
ซึ่งพอไปตรวจสอบดูเนี่ยเป็นอาคารสามชั้นเป็นห้องเช่า
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะชาวบ้านช่วยกันดับไฟแล้ว
ใช้เวลาดับอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีเพลิงก็สงบลง
แล้วดูในห้องอะเนี่ย คุณตาเสียชีวิตนะ คุณตาจินดาอินทคล้ายค่ะ
อายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วก็มีศพแมวสี่ตัวก็โดนไฟคลอก
ตายอยู่ใกล้ใกล้กันนะคะเจ้าของห้องเช่าบอกนะ
บอกว่าตอนนั้นน่ะนอนหลับอยู่ได้กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นไหม้
แล้วก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเช่าห้องนี้นี่แหละค่ะ
ตะโกนบอกชาวบ้านต้องช่วยกันพังประตูเพื่อที่จะเข้าไปดับไฟ
เอาน้ำมาเอาเอาน้ำมาคนละถังสองถังเพื่อสาดไป สักพักนึงเนี่ย
ไฟก็สงบลงแต่ว่าเห็นศพของคุณตาอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าคุณตาปกติก็รับจ้างทำความสะอาดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ปกติคุณตาอยู่ห้องนี้คนเดียวแล้วคุณตาเลี้ยงแมวไว้
รวมถึงเรื่องเตาด้วยเตาเนี่ยเขาบอกว่าเห็นว่าคุณตาเนี่ยชอบจุดเตา
อยู่ใกล้หัวเตียงบ่อยไม่รู้เหมือนกันว่าจุดทำไม

ไฟมันเริ่มเริ่มไหม้
กลิ่นเหม็นไหมเราเลยลงเอาสายยางมาดับ

ผมลุกไม่นานหรอกพอดีคนเห็นก่อน

แล้วแกเป็นคนชอบเลี้ยงแมวว่างั้น เลี้ยงไว้เยอะไหม ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่ เลี้ยงแมว เยอะเยอะ
เลย นอกจากแกกับแมวอย่างเดียว จุดทำอะไรนะคุณผู้ชมตรงหัว
เตียงจุดเพื่อให้ความอบอุ่นเหรอหรือยังไง

ที่ห้องนี้คนเดียวค่ะแล้วภรรยาคุณตาล่ะเสียชีวิตไปหลายปีแล้วจริงคุณตามีลูกนะมีลูกสามคนแต่ว่าลูกก็แยกย้าย
ไปมีครอบครัวแล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาหาไม่ได้กลับมาดูแลพ่อนะคะทีนี้ญาติเนี่ยบอกว่าต้อง

กินเป็นประจำทุกวันเลยเนี่ยตอนที่แวะจะส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยก็เพิ่งมารู้ว่าไฟไหม้ห้อง
พอมาดูคุณตาเสียชีวิตอยู่ด้านใน

ไปพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชต่อไปด้วยนะคะ